ก็ต้องเข้าแล้วล่ะสำหรับแก๊งคนดีที่ไหน

จะพูดครบคู่ก็ไม่ได้ขาดอยู่คนนึง

กินเที่ยวกันเต็มอิ่มสุดเลยค่ะ
ซึ่งคู่เขาไปแบบฟิลทำงานมากกว่า

ส่วนคนที่เป็นห่วงพี่เกรทวรินทรว่าจะเหงาเป็นนุ่มโสดคนเดียวในทริปนะคะ
เจมส์จิบอกว่าอุ๊ยลายนั้นน่ะชิลสุด
แต่กลับเป็นพี่เกรทนี่นะดูแล้วแบบอยากจะปลีกตัวออกจากกลุ่มเพื่อนมากกว่า
อาจจะรำคาญหรืออาจจะอิจฉาความหวานอะไรก็ไม่รู้
มีพิรุธอะไรยังไงไหมไปฟังเจมส์เขาเล่าดีกว่าค่ะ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
สุขดีที่จะเป็นแบบนี้ ไม่มีใครทิ้งพี่เกรทครับ ทุกคนก็จริงๆพี่เกรทก็คงอยากจะทิ้งพวกเรา ผู้ผ
เป็นผู้ทำงานครับทริปนี้เป็นทริปที่คิดคอนเทนต์เองแล้วผมก็แล้วผมมาคิดกับเขา อืมและคนที่มายืนยันคำบอกเล่าของหนุ่มเจมส์เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ สาวเฟย์หวานใจของพี่บอยปก
เขาเล่าว่าคู่หวานฉ่ำนู่นชี้ไปเลยค่ะ

ส่วนคู่ของเธอเนี่ยก็แบบหวานกวนตามสไตล์หนุ่มบอยนะคะ
ซึ่งก็ได้ฟิลแบบเฮฮากันนะคุณผู้ชมนะ
ก่อนจะแง้มเรื่องคนโสดหนึ่งเดียวในคลิปนี้ก็คือพี่เกรทค่ะว่าโอ้โห
หลายคนชงสาวให้ตลอดคลิปเลยค่ะ
แต่พี่เกรทจะถูกใจไหมไปฟังน้องเฟย์เขาร้องกันค่ะ
พี่บอยเหรอไม่เฟย์ยกให้เป็นอเล็กกับโบแล้วกัน

คู่เราก็คือคุณพลอยก็จะมีความแบบหวานแบบกวนประสาทของเขา
มันก็เลยจะหวานไม่สุดพิเศษแล้ว
เพราะว่าเหมือนกับเราก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นกับหลายคนอะไร
เห็นมุมที่เขาอยู่กับเพื่อนมากขึ้น
เขาก็เห็นแบบเราแบบเล่นกับสาวอะไรอย่างนี้มากขึ้น
ไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่มีใครทิ้งค่ะ

รักนะอะไรอย่างงี้ แนะน แนะนำ
แต่ก็ได้แค่นั้นนะคะ มีตรงใจพี่เกรทบ้างไหมคะแบบเราชี้แนะนำ

ไม่กล้าตอบแทนแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ
เฟย์บอกว่าเฮียบอยเนี่ยติดงานแต่เจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสอะไรนะคะ
แต่ก็แอบส่งสัญญานะว่าขอแค่มีของขวัญย้อนหลัง
เฟย์ก็โอเคแล้วค่ะเซส
น่ารักทุกคู่นะแก๊งนี้ก็แบบเป็นแบบตัวพ่อทั้งนั้นเลย